กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ
ผม นายศักดิ์สยามชิดชอบ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ขออนุญาตที่จะตอบ
ข้อสอบถามของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
ที่ได้กรุณา อภิปรายถึงการจัดสรรงบประมาณ
ตามภารกิจของกระทรวงคมนาคม

ความยาวประมาณสักสามนาทีในการ
ฉายให้เห็นภาพรวมของยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาของกระทรวงคมนาคม
เพื่อที่จะได้กลับเรียนท่านประธานสภา
ผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

ที่ตรงกันว่ากระทรวงคมนาคมในปัจจุบัน
ดำเนินการโดยยึดประโยชน์ของประชาชน
และประเทศชาติเป็นสำคัญครับ
ปัญหาจากอดีตที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่เหล่านี้

ด้วยยุทธศาสตร์แผนพัฒนาของกระทรวงคมนาคม

มีระบบขนส่งสาธารณะไม่เพียงพอ

ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
รวมถึงไม่สามารถวางแผนการเดินทางได้

ซึ่งเป็นการขนส่งที่มีต้นทุนสูง

และไม่สามารถควบคุมเวลาได้
การขนส่งเชื่อมภูมิภาค มีปัญหาในการเชื่อมโยงด่านชายแดนขาดการ
ระเบียบที่เหมาะสม มีรถผ่านแดนเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เกิดความติดขัดล่าช้า และเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ การขนส่งเชื่อมโลก ประเทศไทยยัง
เดินเรือระดับโลกในขณะเดียวกันท่าอากาศยานระหว่างประเทศยังพัฒนาไม่เต็มศักยภาพนับเป็นการเสียโอกาสในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ
และนี่คือสิ่งที่กระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าขับเคลื่อน
เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและความคาดหวังของคนไทย
การขนส่งภายในเมือง เป้าหมายการพัฒนา
คือระบบขนส่งสาธารณะมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย

โดยมีรถไฟฟ้าเป็นรูปแบบการเดินทางหลัก
พร้อมกับมีรูปแบบการเดินทางสายรอง feeder อื่นๆ
ที่ใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าพลังงานสะอาด
เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการที่สะดวกสบายและตรงต่อเวลา
เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน
สามารถเดินทางจากบ้านเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้า

ซึ่งจะทำให้คนไทยสามารถเดินทางออกจากบ้าน
ไปสู่จุดหมายปลายทางและเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางลดลง

ทุกคนเปลี่ยนมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะแทน
ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาจราจรติดขัด

เป้าหมายการพัฒนาคือเปลี่ยนการขนส่งหลักจากถนนโดยรถบรรทุก
มาสู่ระบบรางที่มีต้นทุนถูกกว่า
และใช้รถบรรทุกจากต้นทางเฉพาะระยะสั้น
เข้าสู่ศูนย์รวบรวมสินค้าทางราง
และใช้การขนส่งทางรางเป็นหลักในระยะทางไกล
เพื่อเชื่อมโยงไปสู่เกตเวย์ของประเทศ
เพื่อส่งสินค้ายังตลาดปลายทางต่างประเทศ
ขณะที่มอเตอร์เวย์เป็นทางเลือก
ในการเดินทางระหว่างเมืองที่รวดเร็วและปลอดภัย
เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ
รวมถึงมีศูนย์เปลี่ยนถ่ายการขนส่งสินค้า
เพื่อเป็นศูนย์รวมและกระจายการขนส่งสินค้า
ในทั่วทุกภูมิภาคเข้าสู่ระบบราง
ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายด้านการขนส่งโดยรวมลดลง

สามารถแข่งกับสินค้าจากประเทศอื่นได้

เป้าหมายการพัฒนาคือเส้นทางและด่านชายแดน

ให้มีความสะดวกและรวดเร็วในการผ่านแดน

รองรับการขนส่งและโลจิสติกระหว่างประเทศ

บูรณาการโครงข่ายมอเตอร์เวย์และทางรถไฟ

และสนับสนุนการขนส่งและโลจิสติกส์ระหว่างภูมิภาค
ท่าเรือชายฝั่งและท่าเรือบกเพื่อการขนส่ง
มีการเชื่อมโยงกับระบบรางอย่างมีประสิทธิภาพ

ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง
การขนส่งเชื่อมโลก เป้าหมายการพัฒนาคือ
ประเทศไทยสามารถใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์
ให้เป็นศูนย์กลางธุรกิจการขนส่งสินค้าระดับโลก
ร่วมกับยกระดับท่าเรือแหลมฉบัง
ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ
พร้อมมีกองเรือพาณิชย์แห่งชาติของไทย

ด้วยความพร้อมของท่าอากาศยานหลักทั้ง สาม แห่งของประเทศ
และการพัฒนาขีดความสามารถของท่าอากาศยานภูมิภาค
ซึ่งช่วยให้ดึงดูดการเดินทางของนักท่องเที่ยว
และสร้างบรรยากาศในการลงทุนของนักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างประเทศ ท่านประธานที่เคารพครับ จากวิดีโอ Presentation ที่ท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ได้รับชม
จะเห็นนะครับว่ากระทรวงคมนาคมมีแนวคิด
และแผนการดำเนินการอย่างเป็นระบบ
ซึ่งทั้งหมดนี่ยึดโยงกับแผน ยุทธศาสตร์พัฒนาชาตินะครับ ยี่สิบ ปี
ซึ่ง พนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กรุณาวางไว้
วันนี้นะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ย ดำเนินการทั้งหมดเนี่ย
เพื่อนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
มีโอกาสในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ทั้งของตนเองและของประเทศ
ซึ่งเราได้ยึดถึงการปฏิบัตินะครับ อยู่สี่เรื่องด้วยกัน
จะต้องดำเนินการภายใต้ ระเบียบกฎหมาย
ต้องดำเนินการภายใต้มติคณะรัฐมนตรี
ต้องดำเนินการตามหลักธรรมภิบาล
และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
คำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
และประเทศชาติเป็นศูนย์กลางครับ
จากที่ได้รับฟังท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรตินะครับ
ได้มีการ อภิปรายซักถาม
ถึงประเด็นต่างของการจัดทำงบประมาณ

ผมขออนุญาตสรุปเป็นประเด็นภาพรวมนะครับ
เพื่อจะได้ชี้แจงและประหยัดเวลาของทางสภา

กลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระจายตัว
ของงบประมาณของกระทรวงคมนาคม
กลุ่มที่สองเป็นเรื่อง การ สร้างความเข้าใจ
ผลงานที่กระทรวงคมนาคมใช้งบประมาณจัดทำ

กลุ่มที่สามนะครับเป็นเรื่องการแบ่งชั้น
และความรับผิดชอบในการบริหารจัดการถนน
ระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่น

เรื่องการใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่

เพื่อสร้างรายได้และความเข้มแข็งของเศรษฐกิจให้ประเทศ
ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับให้ข้อมูล
ในเรื่องของหลักในการจัดสรรงบประมาณลงพื้นที่ของกระทรวงคมนาคม
เรามีหลักด้วยกันสามประการครับ
แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ต้องสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ต้องสร้างความปลอดภัยในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน
ทั้งหมดนั้นผมขออนุญาต ยกตัวอย่างหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณ
ของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
ซึ่งเป็นประเด็นที่ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้สอบถาม
หลักนะครับเราจะต้องดำเนินการโดย คิดถึงในเรื่องของการ เชื่อมโยงโครงข่าย ทางหลวงงานก่อสร้างทางหลวงใหม่
และจะต้องเป็นการดำเนินการในเรื่องของการบำรุงรักษาทางหลวงที่มีความชำรุดเสียหาย
ซึ่งจะทำให้เกิดการอำนวยความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่
ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับเราต้องพิจารณาถึงความเสียหายของถนนทางหลวง
พิจารณาถึงปริมาณการจราจรความแออัดของท้องถนน
พิจารณาถึงจำนวนอุบัติเหตุ และความปลอดภัยในการใช้เส้นทาง
ผมขออนุญาตชี้แจงผ่านท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมต้องเรียนครับว่างบประมาณของกระทรวงคมนาคมในเรื่องของงบลงทุนนั้นมีอยู่สี่ด้านด้วยกัน
เป็นงบประมาณรวมทั้งสิ้น สองแสนห้าพันแปดร้อยหก ล้านบาท
แบ่งเป็นมิติทางด้านถนน หนึ่งแสนหกหมื่นสิบเจ็ด ล้านบาท
เป็นมิติทางน้ำ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
มิติทางอากาศ สี่พันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
และทางราง สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท
ทั้งหมดจากตารางนะครับท่านประธานครับก็จะเห็นว่ามีการกระจายงบประมาณ
ไปยังภูมิภาคต่างครบทั้งประเทศนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผมขอยกตัวอย่าง
ให้เห็นการกระจายตัวงบประมาณ
ในเรื่องของการก่อสร้างถนนของกรมทางหลวง

ซึ่งเป็นประเด็นที่ ท่านสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติหลายท่าน

จากแผนภาพครับท่านประธานครับ
จะเห็นว่าการจัดสรรงบลงทุนปี
ในเรื่องเกี่ยวกับมิติพื้นที่ทางถนนนั้น
ได้พิจารณาในเรื่องของการกระจายตัวงบประมาณ
โดยพินาถึง
การกระจายตัวของประชากรในแต่ละภูมิภาค

อย่างพื้นที่ภาคกลาง นะครับซึ่ง
มีประชากรอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ก็จะมีการจัดสรรงบประมาณสำหรับภาคกลาง

ของงบประมาณของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
ภาคเหนือมีพี่น้องประชาชนอยู่ประมาณ
ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ก็มีการจัดสรรงบประมาณสำหรับภาคเหนือไป

ก็ใช้ลักษณะในการที่ดำเนินการในเรื่องของการ
พิจารณาของการกระจายตัวของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆ
สำหรับ ประเด็นที่มีการกล่าวถึงนะครับว่า
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น
มีการไปกระจุกตัวอยู่ที่ พื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของผมนั้น
ผมอยากจะขออนุญาตให้ท่านประธานนะครับได้พิจารณา
งบประมาณเนี่ยมีการจัดทำทุกปีครับ
ผมขอย้อนหลังไปสิบสามปี
ตั้งแต่รัฐบาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้า
รัฐบาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้า
แล้วก็รัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี
ท่านประธานครับ จากแผนภาพเนี่ย

ที่เป็นสีแดงก็คือกราฟของงบประมาณที่ลงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
กราฟที่เป็นเส้นสีน้ำเงิน
เป็นพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ กราฟ ที่เป็นพื้น
ที่ของจังหวัดอุดรธานีนั้น ก็ใช้สีเทา ท่านประธานครับจะเห็นนะครับว่า ในอดีตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย งบประมาณของจังหวัดบุรีรัมย์นั้น
ก็ไม่ได้มีมากนะครับแล้วก็ลดตัวลงไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ท่านประธานครับ
สิ่งที่จะต้องดำเนินการ เมื่อเราย้อนหลังไปดูสามรัฐบาล
จะเห็นว่า เครือข่ายคมนาคมนะครับ
โดยเฉพาะระบบถนน ของจังหวัดบุรีรัมย์นั้น
เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆนั้นมีไม่เพียงพอ
ทั้งทั้งที่จังหวัดบุรีรำนะครับมีกิจกรรม
ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับโลก ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การมีสนาม แข่งขัน รถนะครับระดับโลก
มีการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาค
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อมูลซึ่ง
ท่านประธานนะครับและท่านสมาชิกสภาพผู้ทรงเกียรติ
คงได้รับทราบกันอยู่แล้ว ด้วยเหตุนี้ครับ
จึงมีความจำเป็นต้องเร่งพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ซึ่งก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำให้เกิดความเท่าเทียมกันในแต่ละพื้นที่
เพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตว่าถ้าเราพิจารณาในเรื่องการ
ดำเนินการโครงการนั้น ต้องดูภาพรวมครับ
จะดูเฉพาะปีใดปีหนึ่ง นอกจากนั้นนะครับ
งบของกรมทางหลวงชนบทก็เป็นเช่นเดียวกันครับ
ถ้าจะดูกราฟนะครับเปรียบเทียบย้อนหลังไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดำเนินการ
จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ไม่ได้มีงบประมาณที่ มากเกินกว่าจังหวัดอื่นๆ
นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับว่า
ในห่วงที่จังหวัดบุรีรัมย์มีการพัฒนาโครงสร้างในเรื่องของการก่อสร้างสนามกีฬาระดับโลก
นะครับไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งรถ หรือสนามฟุตบอลเนี่ย
ก็ทำให้มีพี่น้องประชาชนนักเดินทางนักท่องเที่ยว
นักกีฬานี่เดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์มากนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องกราบเรียนท่านประธาน
ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับ
ถือโอกาสนี้นำเรียน ผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
และพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับฟังอยู่นะครับว่า ในการดำเนินการของกระทรวงคมที่ผ่านมาเนี่ย
และแผนที่ดำเนินการในอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง
ต้องเรียนครับว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ย เราประสบปัญหา การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งโดนทั้งโลกนะครับ แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ได้ยืนยันถึงความเข้มแข็งของประเทศไทย
และโดยเฉพาะนะครับการดำเนินการของรัฐบาล
โดยการนำของพระท่านนายกรมตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการทำให้ประเทศไทยมาถึงวันนี้
เราคิดว่าจะดีขึ้น สำหรับกระทรวงคมนาคมนะครับ
ได้มีการดำเนินการพัฒนาในมิติเรื่องคมนาคมทั้งสี่มิติครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางถนน ทางราง ทางน้ำ ทางอากาศ
ผมขออนุญาตที่จะเรียนท่านประธานในเรื่องแรกก็คือเรื่อง ระบบการขนส่งทางราง
ทางรางนั้นมีหลายลักษณะนะครับแต่ขออนุญาตเรียนในเรื่องของ
การพัฒนาระบบทางรางที่จะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาการเดินทาง
ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน นะครับ
Urban Mass Transit ซึ่งพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้ผลักดันเรื่องนี้นะครับ เรานะครับจะต้อง มีโครงการทั้งหมด
ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง สิบสี่ สี ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร
ตามแผนทั้งหมดนะครับซึ่งจะเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ปัจจุบันนี้ครับเราสามารถเปิดให้การบริการได้แล้ว
สิบเอ็ด เส้นทาง สองร้อยสิบสอง กิโลเมตร มีตรงไหนบ้างครับ
มีสายสีเขียวนะครับจากหมอชิดสมุทรปราการ
หมอชิดสะพานใหม่คูคศ สนามกีฬาแห่งชาติบางหว้า
สายสีน้ำเงินนะครับบางซื่อหัวลำโพง หัวลำโพงบางแค
บางซื่อท่าพระ แอร์พอร์ตเลนลิงครับ
พญาไทไปสุวรรณภูมิ สายสีม่วงบางใหญ่ไปเตาปูน
สายสีทองกรุงธนบุรีไปคลองสาน สายสีแดงเข้มครับ
บางซื่อไปรังสิต สายสีแดงอ่อน บางชื่อตลิ่งชัน
ทั้งหมดเป็นระยะทางสองร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับและขณะนี้เนี่ย
อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอีกสี่เส้นทางก็คือสายสีชมพูนะครับ
แครายมีนบุรีศรีรัตน์เมืองทองธานี สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง
แยกรัชดาลาดพร้าวแยกรัชโยธิน และสายสีส้มนะครับ
ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ทั้งหมดนี้เป็นระยะทางอีก หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร
และจะมีการเร่งรัดการดำเนินการนะครับอีกสี่สายทาง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในห่วงของการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ

ศาลายาตลิ่งชันศิริราช สีแดงเข้มบางซื่อหัวลำโพงรังสิต
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
และสีส้มตะวันตกบางขุนนลศูนย์วัฒนธรรม
ระยะทางรวม เก้าสิบสาม กิโลเมตร
และระยะสุดท้ายนะครับที่ดำเนินการอีกหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตร
จะมีอีกแปดเส้นทางด้วยกัน
นะครับก็คือมีสีเขียวคูคศลำลูกกา
สีเขียวสมุทรปราการบางปู
สีแดงเข้มหัวลำโพงวงเวียนใหญ่มหาชัย
สีน้ำตาลแคลายลำสาลี
สีฟ้าดินแดงสาธร
สีน้ำเงินบางแคพุทธมณฑลสายสี่
สีทองคลองศาลถนนประชาธิปก
และสีเทาวัชรพลท่าพระ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนการดำเนินการในเรื่องของระบบรางรถไฟฟ้า
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ซึ่งพนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ได้ดำเนินการและขณะนี้ได้ผลักดัน
ให้เกิดการดำเนินการซึ่งคาดว่าปี สองพัน

เมื่อครอบคลุมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้ว
ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือกในการเดินทาง
ปัญหาการจราจรก็คงจะคลี่คลายลงนะครับแล้วก็ปัญหาอีกเรื่อง
ซึ่งสำคัญก็คือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คงจะคลี่คลายลง

ผมขออนุญาตกลับเรียน ท่านประธาน

ก็คือว่าขณะนี้เรามีการพัฒนา

ซึ่งก็เป็นแผน
ในการดำเนินการที่จะปฏิรูประบบไฟทั่วประเทศ
เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าช่วยลดต้นทุนการขนส่ง
และเพิ่มประสิทธิภาพระบบโลจิสติกของประเทศ
พนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกจันประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เราจะมีรถไฟทางคู่นะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพัน
ระยะทางรวมทั้งประเทศประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตร
ปัจจุบันนี้ครับ เราสามารถก่อสร้างรถไฟทางคู่แล้วเสร็จแล้ว
จำนวนสี่เส้นเป็นระยะทางห้าร้อยหกสิบแปดกิโลเมตร
ซึ่งทำให้มีระบบทางคู่ เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร
คิดเป็นร้อยละยี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดนะครับ

ก็จะมีเส้นทางรบบุรีปากน้ำโพนะครับ
นครปฐมหัวหิน หัวหินประจวบคีรีขันธ์ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร

คณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้พิจารณา
อนุญาตนะครับให้มีการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่
อีกสองโครงการระยะทางหกร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตร
ก็จะมีวิ่งไปทางภาคเหนือนะครับ
เด่นชัยเชียงรายระยะทางสามร้อยยี่สิบสามกิโลเมตร
วิ่งนะครับในภาคตะวันออก เฉียงเหนือตอนกลาง
ไปยัง ชายแดนนะครับที่มุกดาหาร
ก็คือบ้านไผ่มุกดาหารนครพนม สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ
แล้วจะมีการก่อสร้าง เพิ่มเติมอีกเจ็ดเส้นทาง
เพื่อที่จะให้โครงการ สามพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ยได้เสร็จสิ้น
ก็จะมีขอนแก่นหนองคาย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร
ชุมทางถนนจิระอุบลราชธานี สามร้อยแปด กิโลเมตร
ชุมพรสุราธานี หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร
สุราธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลา สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ปากน้ำโพเด่นชัย สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร
ชุมทางหาดใหญ่ประดังเบซา สี่สิบห้า กิโลเมตร
แล้วก็เด่นชัยเชียงใหม่อีกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตร
สิ่งเหล่านี้จะทำให้การโลจิสติกสามารถที่จะลดต้นทุนการขนส่ง
และเพิ่มประสิทธิภาพระบบโลจิสติกของประเทศ
ซึ่งจะสร้างให้ ภาคเอกชนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับโอกาสในการแข่งขัน
แล้วก็สามารถเดินทางโดยต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็มีเวลาที่ชัดเจน
นอกจากเรื่องระบบทางคู่นะครับก็ต้องกลับเรียนครับว่า
พนักท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ได้กรุณา
เล็งเห็นถึงสิ่งที่จะต้องทำให้ทันสมัยและตอบโจทย์ในการที่จะเชื่อมต่อ
นั่นก็คือเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูง นะครับต้องเรียนว่าขณะนี้
ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยรับผิดชอบในการดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูง
ช่วงกรุงเทพโคราชหนองคายนะครับเพื่อไปเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงจีนลาว
ซึ่งตรงนี้จะมีรายละเอียดแยกเป็นสามช่วงนะครับ ช่วงแรกคือโครงการรถไฟความเร็วสูงช่วงที่หนึ่ง
กรุงเทพมหานครนครราชสีมาระยะทางสองร้อยห้าสิบสามกิโลเมตร
ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จสามารถเปิดบริการได้ในปี สองพัน
ช่วงที่สองก็คือช่วงจังหวัดนครราชสีมาไปที่จังหวัดหนองคาย ระยะทางอีกสามร้อยห้าสิบหกกิโลเมตร
คาดว่าในปีนี้แหละครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ จะสามารถเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อที่จะดำเนินการตามระเบียบพัสดุนะครับแล้วก็สามารถที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพัน
สำหรับช่วงที่สามครับ เป็นช่วงระยะทาง สิบหก กิโลเมตร จากหนองคายไปเวียงจันทร์นะครับ
ซึ่งจะเป็นความยาวอยู่ที่ฝั่งประเทศไทย สี่ กิโลเมตรนะครับ และจะมีการสร้างสะพานนะครับอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ความยาวฝั่งประเทศลาวอีก สิบจุดห้า กิโลเมตร ขณะนี้อยู่ในระหว่างการหารือนะครับร่วมสามฝ่าย
คือประเทศไทยลาวและก็จีน แต่ก็เรียนนะครับว่าขณะนี้เองเนี่ยการ ขนส่งทางรางเนี่ย
ของประเทศไทยยังสามารถขนส่งไปยังประเทศลาวได้นะครับเพราะว่าเรามีรถไฟ ที่สามารถวิ่งในระบบราง เดิมเนี่ยนะครับ
ไปถึงเวียงจันทร์ได้อยู่แล้ว มีวันละ สิบสี่ ขบวนนะครับ ขบวนละ ยี่สิบห้า ตู้โบกี้นะครับ
ซึ่งก็สามารถรองรับการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยเพื่อส่งไปยังประเทศลาว
เพื่อเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟความเร็วสูง ลาวจีนนะครับไปที่คุนหมิง
อีกโครงการหนึ่งครับก็คือเรื่องรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภัวระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
ปัจจุบันนะครับก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการรื้อย้ายสิ่งกีดขวางและก็เวนคืนที่ดิน
ซึ่งโครงการนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่โครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
น่าจะแล้วเสร็จทั้งหมด ซึ่งตอนนั้นนะครับก็จะเห็นนะครับว่า
ผู้ลงทุนต่างๆเนี่ยก็คงจะเริ่มประกอบกิจการแล้วก็จะสร้างผลประโยชน์ในเรื่องของการสร้างงานนะครับ
จะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีการพัฒนา
นอกจากแผนสองแผนนี้นะครับ ก็ยังมีแผนในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
กรุงเทพพิษณุโลกนะครับระยะทางสามร้อยแปดสิบกิโลเมตร มีกรุงเทพหัวหินระยะทางสองร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ
แล้วขณะนี้เนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการทบทวนการศึกษานะครับ
แล้วจะมีช่วงพิศนุโลกเชียงใหม่นะครับระยะทางสองร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรนะครับ
หัวหินสุราษฎร์ระยะทาง สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีประดังเบซา สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร
เพื่อเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซียนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยังประเทศสิงคโปร์
นอกจากเรื่องทางรางนะครับผมขออนุญาต ไปเรื่องของระบบขนส่งทางถนน
ต้องเรียนว่าการพัฒนาถนนภายในประเทศในช่วงที่ผ่านมานั้น เราทำทั้งในเรื่องของถนนในส่วนของในแต่ละพื้นที่
และถนนที่จะเชื่อมต่อนะครับระหว่างเมือง
โครงการที่เราดำเนินการขณะนี้ก็มีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินนครราชสีมานะครับ
หรือที่เรียกว่า เอ็ม หก นะครับมีระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้บางส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
น่าจะสามารถเปิดบริการได้ครบทั้งโครงการนะครับ โครงการที่สองคือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ
ที่เรียกว่า เอ็ม แปดสิบเอ็ด เป็นเส้นทางนะครับที่จะเดินทางสู่ภาคตะวันตก
สามารถเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศเมียนมาได้ในอนาคต
ระยะทางเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับโดยในปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ย
จะเร่งรัดก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็จะเริ่มหาเอกชนร่วมลงทุนพัฒนาบริเวณที่พักริมทาง
หรือที่เรียกว่า Rest Area เราคาดว่าจะเปิดบริการได้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นอกจากเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางนี้ครับสิ่งที่กระทรวงคมนาคมคำนึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างความปลอดภัยทางถนน
ทางกระทรวงคมนาคมได้มีการร่วมศึกษากับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในการพัฒนา เอ่อ
ความปลอดภัยทางถนนโดยการติดตั้งบารีเออร์คอนกรีต หุ้มด้วย
ซึ่งขณะนี้เราสามารถดำเนินการได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับ
จะสามารถที่จะทำให้ถนนที่เป็นสี่ช่องจราจร
ที่ยังไม่มีเกาะกลางถนนเนี่ย
มี barrier ในการที่จะกั้น
ซึ่งผลการศึกษาก็สามารถที่จะลดอุบัติเหตุ
และความเสียหายในชีวิตทรัพย์สิน
ให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ในมิติต่อไปครับคือการขนส่งทางน้ำ
ต้องเรียนว่าโครงการพัฒนาท่าเรือที่สำคัญของประเทศไทย
นะครับที่ดำเนินการอยู่ขณะนี้มีอยู่สองแห่งด้วยกัน
แห่งแรกนะครับก็คือโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมชะบัง
ระยะที่สามนะครับซึ่งจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถ
นะครับในการขนส่งเนี่ยจากสิบเอ็ดล้านตู้คอนเทนเนอร์

โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี อี ซี นะครับ
นอกจากเรื่องของแหลมชะบังนะครับก็จะมีโครงการหนึ่งคือ
โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาตาพุทธระยะที่สาม
โครงการนี้นะครับเป็นการเพิ่มขีดความสามารถ
และความจุในการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลวสำหรับ
ซึ่งจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือ
จาก สิบหก ล้านตันต่อปี เป็น สามสิบเอ็ด ล้านตันต่อปี
ต้องกลับเรียนท่านประธานสภาต่อท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติครับ
เขาคาดการณ์ว่าประเทศไทยเนี่ย อีกสิบปีข้างหน้าคือปี สองพันห้า
แต่เป็นเป้าหมายการเดินทางของโลกเป็นลำดับที่เก้าของโลก
จะมีคนนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวและนักลงทุนเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเนี่ย
ไม่น้อยกว่าสองร้อยล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมดำเนินการขณะนี้
ก็ได้เริ่มดำเนินการในการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สอง นะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามี สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีเนี่ยสามารถรับได้เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี
ซึ่งขณะนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จครับพร้อมเปิดให้บริการนะครับ
แล้วก็มีโครงการที่จะขยายนะครับรันเวย์นะครับในสุวรรณภูมิเนี่ย
จากสองรันเวย์เนี่ยเป็นสามรันเวย์แล้วก็เป็นสี่รันเวย์
เราก็จะมีการสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารเพิ่มนะครับ
เพื่อให้สอดรับกับความสามารถที่สุวรรณภูมิจะต้องเพิ่มเป็น เก้าสิบ ล้านคนต่อปี
นอกจากนั้นครับพนักท่านนายกรมตรีก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก อี ซี
จึงมีโครงการพัฒนาท่ากาศยานอุตภัวนะครับ
เพื่อขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสาร
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรับได้ประมาณสามล้านคนต่อปีนะครับ
ก็จะสามารถขยายเป็น สิบห้าจุดเก้า ล้านคนต่อปี ในปี สองพัน
แล้วก็สามารถจะขยายไปเต็มความสามารถในประมาณหกสิบล้านคนต่อปีนะครับ

ผมขอเรียนครับว่า นอกจากเรื่องที่ได้กราบเรียนมาทั้งสี่มิติเนี่ย

ประเทศไทยนั้น เรามีความได้เปรียบในเรื่องของที่ตั้ง
ที่ตั้งของประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน
เพราะฉะนั้นพนักท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงได้มอบให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยได้วางแผนนะครับในการพัฒนาระบบคมนาคม
สำหรับอนาคตนะครับเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง การคมนาคมขนส่ง
ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งจะมีโครงการทั้งหมด สิบ เส้นทางด้วยกันนะครับ
จะมีนะครับเส้นทางแรกนะครับ ก็คือเส้นทางจากภาคเหนือ ไปภาคใต้
ก็คือออกจากจังหวัดเชียงรายไปนราธิวาส
เส้นทางที่สองนะครับจากจังหวัดหนองคาย
เส้นทางที่สามก็คือจากจังหวัดบึงกาฬไปที่จังหวัดสุรินทร์ที่ด่านช่องจอม

เรากำลังก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้า
จากบึงกาฬไปที่แขวงบริคำไซซึ่งสามารถทะลุจากประเทศลาวเนี่ยไปที่เวียดนามได้
นอกจากแนวจากเหนือไปใต้นะครับเรามีแนวตะวันออกไปตะวันตกอีกห้าเส้นทางนะครับอีกหกเส้นทางนะครับ
จะมีจากจังหวัดตราดนะครับไปนครพนม จากจังหวัดกาญจนบุรีไปอุบลราชธานี จากจังหวัดกาญจนบุรีไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับจากจังหวัดชลบุรีไปที่จังหวัดตราด จากจังหวัดชุมพรไปที่ระนองและจากจังหวัดภูเก็ตไปสุราษฎร์ธานี แนวที่สิบก็คือวงแหวนรอบกรุงเทพมหานครรอบที่สาม นะครับเพราะวันนี้เนี่ยถ้าพวกเรานะครับ
จะเคยเดินทางนะครับ ที่จะเข้ากรุงเทพมหานครแล้วไม่
ทะลุเข้ามาที่เมืองเนี่ยเราจะใช้วงแหวนรอบที่สองนะครับ
ในการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ
จะเป็นภาพแม่บทซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสามารถ
ศักยภาพในการเป็นประเทศที่มีที่ตั้ง
อยู่ในศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียนนี้ให้เป็นประโยชน์ได้
นอกจากนั้นนะครับต้องเรียนว่าจะมีโครงการที่สำคัญ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการแลนบริดจ์นะครับ
ก็คือโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจเชื่อมอ่าวไทยและอันดามัน
ที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง
ท่าเรือน้ำลึกที่จังหวัดชุมพรและระนองนะครับซึ่งสามารถที่จะ
รับเรือบรรทุกขนาดใหญ่นะครับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่เนี่ย
ระดับความลึกเนี่ยสิบห้าเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อด้วยระบบ
แบบนี้นะครับโดยการเชื่อมด้วยทางด่วนแล้วก็ระบบรางนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมคาดว่าจะสามารถศึกษาแล้วเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า
คือปีนี้นะครับแล้วก็จะกราบเรียนพระท่านนายกเพื่อนำ
นำโครงการนี้ไปโรดโชว์ต่อไป ประเด็นที่อยากจะกราบเรียนพระท่านใน
ท่านประธานสภานะครับไปยังสมาชิก อีกเรื่องหนึ่งครับ
ก็คือเรื่องของข้อสักถามที่ว่ามาตรฐานของการซ่อมบำรุง
ถนนต่างเนี่ย ของกระทรวงคมนาคมทำไมจึงได้ใช้เงินการซ่อมบำรุงต่อหนึ่งกิโลเมตรมากกว่า
ถนนของท้องถิ่น ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ถนนทั้งหมดในประเทศไทยนะครับเรามีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่ ประมาณสักห้าหน่วยงานด้วยกัน
มีถนนทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงแผ่นดิน
ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนี่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร
อยู่ในความดูแลของทางหลวงชนบทกรมทางหลวงชนบทเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร
อยู่ในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร
นอกจากนั้นนะครับก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลและท้องถิ่น
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร
และเป็นถนนของกรุงเทพมหานครประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร
ผมต้องเรียนชี้แจงครับว่า สิ่งที่ดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับ
ความรับผิดชอบที่กระทรวงคมนาคมดำเนินการ เราเนี่ยนะครับ
ครับซึ่งจะมีมาตรฐานถนนเนี่ยแยกออกเป็นหกประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับก็คือมาตรฐานทางชั้นพิเศษ นะครับ
อันนี้ก็จะต้องดูเรื่องปริมาณการจราจรและน้ำหนักบรรทุก
จะต้องมีจราจรมากกว่า แปดพัน คันต่อวันนะครับ
มาตรฐานที่สองก็คือมาตรฐานชั้นพิเศษ
ปริมาณการจราจรเนี่ยมากกว่า สี่พัน ถึง แปดพัน คันต่อวันนะครับ
น้ำหนักบรรทุกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ

จะมีถนนมอเตอร์เวย์ถนนทางหลวงสี่ช่องจราจร
ถนนทางหลวงสองช่องจราจรนะครับ
แล้วก็ทางหลวงชนบทสองช่องจราจร
นอกจากนั้นนะครับก็จะเป็นถนนท้องถิ่นคอนกรีต

จะขึ้นอยู่กับปริมาณการจราจรและการรับน้ำหนักนะครับ
ของรถบรรทุกที่วิ่งผ่านทาง
ซึ่งมาตรฐานต่างเหล่านี้นะครับ

เพราะฉะนั้นก็จะทำให้งบประมาณในการซ่อมบำรุงต่อกิโลเมตร
มีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ
สำหรับประเด็นนะครับที่ มีท่านสมาชิก นะครับ
ได้หยิบยก ประเด็นของการดำเนินการ ก่อสร้าง
ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอินสระ

ต้องขอบคุณท่านสมาชิกมากนะครับว่า
สิ่งที่ท่านสมาชิกได้ดำเนินการไปสำรวจนั้นเนี่ยนะครับ
ได้ ชี้เห็นถึงปัญหาหลายเรื่องนะครับ
ที่กระทรวงคมนาคมต้องดำเนินการแก้ไข
ผมต้องเรียนครับว่าโครงการนี้นะครับ
มีระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร นะครับ
มีแบ่งการก่อสร้างเป็น สี่สิบ ตอน สี่สิบ สัญญานะครับ
ก่อนผมเข้ามาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
การก่อสร้างสามารถดำเนินการแล้วเสร็จทั้งสิ้น สิบห้า ตอนนะครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากผมเข้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
สามารถก่อสร้างและเสร็จเพิ่มขึ้นอีก เก้า สัญญา เก้า ตอนรวมเป็น ยี่สิบสี่ ตอนครับ
คงเหลือ สิบหก สัญญา สิบหก ตอน ซึ่งติดปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างนะครับ

หนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของสภาพพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะครับ
จากเดิมนะครับพื้นที่ของโครงการเนี่ยมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบ ในการศึกษาครั้งแรกนะครับ
แต่เมื่อไปดำเนินการแล้วปรากฏว่าพื้นที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นบ่อลึกนะครับ
มีการขุดดินนะครับไปทำให้ แบบที่ออกไว้เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างได้ตามรูปแบบเดิม นะครับ
เรื่องที่สองนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงรูปแบบทางวิศวกรรมให้สอดคล้องกับสภาพทางกายภาพของพื้นที่ในปัจจุบัน นะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้มีปัญหาอย่างที่ท่านสมาชิกเนี่ยได้กรุณาทำข้อมูลมา อธิบายต่อสภานะครับ
ประเด็นที่สามครับก็คือต้องมีการปรับรูปแบบตามหน่วยงานที่โครงการตัดผ่านในบริเวณที่มีโครงการ ร้องขอมานะครับ
อย่างเช่นทางชลประทานเนี่ยขอขยายนะครับเขตคลองอย่างเงี้ยนะครับก็มีความจำเป็นต้องปรับรูปแบบนะครับ
สี่นะครับก็เป็นการปรับรูปแบบการก่อสร้างเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่และให้สอดคล้องกับโครงข่ายที่ประชาชนได้ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนครับว่า ขณะนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมเอง
ก็ได้มีการดำเนินการนะครับในเรื่องของการตั้งกรรมการนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงทางด้านวิศวกรรม
ซึ่งได้ลงพื้นที่มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ
ขณะนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการหารือกับกรมบัญชีกลางในเรื่องของระเบียบพัสดุไปสองครั้งแล้ว
แล้วก็ได้มีการดำเนินการในการที่จะสรุปเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เพื่อนำเสนอคณะมนตรีในการที่จะปรับรูปแบบโครงการนะครับ
แต่ก็ยืนยันครับว่าโครงการนี้ น่าจะสามารถเปิดดำเนินการได้นะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับช้าที่สุดไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
สำหรับประเด็นที่ได้มีการนำภาพนะครับ
ของถนนที่อยู่ภายใต้โครงการเนี่ยว่าเป็นถนนท้องถิ่น
ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพอท่านสมาชิกได้กรุณานำภาพมา
ก็ได้มีการไปดำเนินการที่จะตรวจสอบก็พบว่าเส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะครับ
เป็นถนนคันคลองของชลประทานนะครับ มีปริมาณการจราจรประมาณสัก ห้าสิบถึงร้อยคันต่อวันนะครับ
ก็ไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่แล้วก็เรื่องนี้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่นะครับ
คือกรมชลประทานนะครับซึ่งจะได้ประสาน นะครับ
ให้มีการดำเนินการที่จะปรับปรุงให้สามารถให้พี่น้องประชาชนได้ใช้เส้นทางนี้
อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตที่จะนำเรียนเรื่องสุดท้ายนะครับ
ก็คือเรื่องของนโยบายการเปิดประเทศนะครับของพระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ต้องเรียนครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ประเทศไทยมีการเปิดประเทศนะครับในเรื่องของการที่จะ ดำเนินการให้เกิดความสะดวกให้กับผู้โดยสารต่างชาตินะครับ
ก็ปรากฏว่า จำนวนผู้โดยสารต่างชาติครับต่อเดือนของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับจาก สองแสนเจ็ดหมื่น คนต่อเดือน ในช่วงต้นปี สองพันห้า
ขณะนี้ในเดือนพฤษภาคมครับ มีผู้เดินทางเข้ามาประมาณหนึ่งล้านคนนะครับ
ก็เพิ่มขึ้นประมาณเกือบสี่เท่า นะครับแล้วก็ต้องเรียนครับว่า
จากการคาดการณ์ของ แอต้า เหมือนกันนะครับว่า ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
คาดว่าจะมีผู้โดยสารทางอากาศเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะครับ
ซึ่งผมเนี่ย ได้รับบัญชาจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เรามีความพร้อมนะครับในการรองรับผู้โดยสารจำนวน ยี่สิบ ล้านคนนะครับ
กำลังที่จะสตาร์ทเดินเนี่ยจะมีโอกาสสูงมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เชื่อครับว่า
จะใช้เงินอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทนะครับต่อคน ก็น่าจะมีนะครับเม็ดเงินเนี่ยอยู่ในประเทศเนี่ย
สูง ไม่น้อยกว่า ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อไปยังปี สองพันห้า
นะครับแล้วก็คาดว่า ก็จะทำให้เกิดการ สร้างผลประโยชน์ทวีคูณทางเศรษฐกิจ
ถึง หนึ่งจุดสามสี่ ล้านล้านบาทนะครับซึ่งทุกเรื่องดังกล่าวนะครับ
ที่ผมได้กลับเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ก็จะได้รับทราบนะครับว่ากระทรวงคมนาคมได้ดำเนินการทุกอย่าง
ด้วยความ คำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
โดยยึดระเบียบกฎหมายมติคณะรัฐมนตรี
ขอความมั่นใจให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับว่า
ทุกโครงการภายใต้กระทรวงคมนาคม ที่จะใช้เม็ดเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
ประโยชน์ของประเทศ และพี่น้องประชาชน
เป็นสำคัญครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านรัฐมนตรีนิพนธ์นะครับ